ทีนี้พูดถึงเรื่องของสภาพร่างกายของหมูป่าทั้งสิบสามคนกันหน่อย
เพราะว่าเรียกว่าฟื้นฟูขึ้นเรื่อย
เมนูอาหารตอนนี้ก็ได้กินสมใจอยากแล้วนะคะ
ร่างกายแข็งแรงขึ้นเรื่อยรวมถึงสภาพจิตใจเองก็ดีขึ้นด้วย
ทีมแพทย์เขาก็เลยประเมินกันแล้วว่าน่าจะแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งพอแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะก็เลยให้ครอบครัวทั้งของโค้ชเอกแล้วก็น้องทั้งสิบสองคนเนี่ย
แจ้งข่าวการเสียชีวิตของจ่าแซมในภารกิจปฏิบัติการค้นหากู้ภัย

พอทั้งสิบสามคนรู้ข่าวนะคุณผู้ชมโอ้โหร้องไห้เลย
คือขอบคุณก็ขอบคุณเสียใจก็เสียใจขอโทษก็ขอโทษนะคะ
ก็ร้องไห้กันแล้วก็มีการเขียนความรู้สึกลงไปบนภาพวาดที่เป็นภาพวาดของจ่าแซมนะคะ
แล้วก็บอกว่าสัญญาค่ะว่าจะเป็นคนดี
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็ได้เปิดเผยภาพของน้องๆทีมหมูป่า
หลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะคะ
อย่างที่บอกว่าน้องก็ร้องไห้เนี่ยร้องไห้โฮเลยปาดน้ำตาเสียใจกัน
แล้วก็มาเขียนความรู้สึกลงบนภาพวาดจ่าแซมและร่วมกันยืนไว้อาลัย
ทุกคนสัญญาต่อภาพจ๋าแซมว่าจะโตขึ้นไปเป็นคนดี
สำหรับอาการของทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่ตรวจเช็คแล้วเนี่ย
ทุกคนอาการดีขึ้นสี่คนแรกในกลุ่มที่หนึ่งที่ออกมาก่อนนะคะ
เข้าพักรักษาตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมอาการทั่วไปปกติแล้วไม่มีไข้

คนที่มีปัญหาเรื่องของปอดติดเชื้อเรื่องของปอดบวมตอนนี้อาการดีขึ้น
ให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันแล้วค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองอีกสี่คนที่เข้าโรงพยาบาลตามกันมาในวันที่เก้านะคะ
อาการโดยรวมก็ดีค่ะสัญญาณชีพปกติไม่มีไข้
ทานอาหารได้ตามปกติก็เหลือแค่รอให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวัน
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายห้าคนสุดท้ายที่ออกมาจากถ้ำหลวงในวันที่สิบ
ทั่วไปปกติเหมือนกันไม่มีไข้แล้ว
บางคนที่หูอื้อก็อาการดีขึ้นก็รอให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันเช่นเดียวกัน
ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของสภาพจิตใจนี่แหละค่ะ
จิตแพทย์เขาบอกว่าหลังจากที่น้องกลับบ้านแล้วเนี่ย
เฉพาะช่วงหนึ่งเดือนหลังจากนี้เลยเนี่ยนะ
ต้องมีการวางแผนดูแลสภาพจิตใจอย่างต่อเนื่อง ก็มีการเสนอแนะสิ่งที่ควร
สำหรับผู้เกี่ยวข้อง จะสื่อมวลชนก็ดี ตัวน้องๆเอง โค้ชทีมหมูป่า ครอบครัวโรงเรียนชุมชน หรือว่าสังคมก็ดีสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องการให้สัมภาษณ์นี่แหละ
มันมีโอกาสที่จะไปกระทบความรู้สึกแล้วก็กระทบจิตใจของเด็กได้

ระยะเวลาที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย
เชื่อว่าน้องทั้งสิบสามคนนี้นะคะ
มีความต้องการจากทางสถานีโทรทัศน์ต่างหรือว่าสื่อต่างจะไปสัมภาษณ์
แต่ว่าก็ขอความร่วมมือจากทางสื่อเองนะคะว่า
คำถามนั้นให้ประโยชน์อะไรกับทั้งสิบสามคน
หรือให้ประโยชน์กับเฉพาะของตัวเอง
คืออย่าไปถามความรู้สึกเขาซ้ำว่า
ตอนติดรู้สึกยังไงตอนนั้นสิ้นหวังไหมหรืออะไร
คือมันจะเหมือนกับการพาเขากลับไปติดถ้ำอีกครั้งหนึ่ง

อันนี้มันเหมือนเป็นการย้อนไปถามว่าเขามีความผิดนะ
คือเอาง่ายเขาออกมาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องไปยกย่องสันเสริญเยินยอเป็นฮีโร่
แล้วก็ไม่ต้องตำหนิเป็นผู้ต้องหาด้วย

ก็เป็นคำที่คุณหมอแนะนำมานะคะ